อีกหนึ่งดราม่าอันนี้เบียดแซงคิวขึ้นมาเลย
พี่มิ้วคุณผู้ชมเห็นโพสต์ของทนายตั้มหรือยัง
ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดที่เขาบอกว่า
ภาพนี้เดี๋ยว เก้า มกราให้รอฟังจะแถลงครับ
เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้ฮะไปถ่ายรูปคู่กับอดีตรองนายกรัฐมนตรี
อ้าวแล้วยังไงเป็นประเด็นข่าวทำไมเนี่ย
สามีของผู้หญิงคนนี้ร้องเรียนมาที่ทนายตั้มบอกว่าช่วยผมหน่อย
คือเมียผมเนี่ยเป็นชู้กับอดีตรองนายกรัฐมนตรี
ซึ่งเป็นคนที่ใครก็รู้จัก

สิครับผู้หญิงคนนี้ผมยาวนะฮะ
แล้วก็ใส่เสื้อมีเสื้อคลุมสีขาวแล้วก็มีชุดข้างในสีน้ำตาล
ส่วนผู้ชายเนี่ยเป็นเสื้อโปโลสีแดงสีสดเลยล่ะครับ
ภาพนี้ทนายตั้มโพสต์ลงครับ
แล้วก็ขึ้นแคปชั่นผัวช็อกเจอภาพเมียเป็นชู้กับอดีตรองนายกรัฐมนตรี

นอกจากนี้ลงรายละเอียดด้วยครับ
คือคุณกอไก่สมมติชื่อนะคุณกอไก่มาปรึกษาผมว่าช่วงปีที่แล้วเนี่ย
เมียเนี่ยมีท่าทีเปลี่ยนไปก็เลยแอบเอาโทรศัพท์มาเช็คท่าทีของฝ่ายหญิงเปลี่ยน
พอเช็คปั๊บเจอช็อกแรกช็อกแรกคือเจอภาพโป๊เปลือยของเมียตัวเอง
ช็อกที่สองอันนี้สะดุ้งขนลุกเลยฮะมีภาพที่ถ่ายรูปคู่แล้วเปลือยด้วยกัน
ซึ่งภาพคู่ที่เปลือยด้วยกันนั่นคืออดีตรองนายกรัฐมนตรี เป็นผู้ชายคนหนึ่งครับ
เป็นคนที่ใครก็รู้จัก ไม่รู้ทำยังไงแล้วเลยปรึกษาทนายตั้มครับ
แล้วคนบอกนี่ใกล้เลือกตั้งแล้วด้วยสิสงสัยไม่ได้นอนอีกแล้วมั้งหมู่เฮาค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ทนายตั้มบอกครับเดี๋ยวรอเก้ามกราคมจะมีแถลง
ยิ่งกว่านั้นอีกกลัวเพจบิน
แต่เก้ามกราคมวันเดียวกับพลเอกประยุทธ์จันโอชาจะไปเปิดตัวพรรครวมไทยสร้างชาติเลยนะ
ทำไมทนายตั้มเลือกวันเดียวกันเลยเนาะ